คุณผู้ชมค่ะเราไปเที่ยวปิดท้ายเบรกนี้กันดีกว่า
แบบว่าไปสัมผัสธรรมชาติกันอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
ที่เกาะเต่าจังหวัดสุราชธานีค่ะ
ที่นี่นะคะเป็นเกาะที่เรียกว่าเป็นหนึ่งในห้าที่สวยที่สุดในโลกด้วยนะคะ

เต่าทะเลที่กำลังว่ายน้ำอย่างเพลิดเพลินท่ามกลางความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติใต้ท้องทะเลนี้
ซุกซ่อนอยู่ในผืนน้ำใต้ท้องทะเลเกาะเตาจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ทะเลตัวนี้ไม่ได้ปรากฏตัวว่ายน้ำกันให้เห็นแบบนี้บ่อยๆนะคะ
เพราะคนที่มีโอกาสพบเห็นเต่าทะเลได้ใกล้ชิดขนาดนี้
ต้องเป็นผู้ที่มีความชำนาญในเรื่องของการดำน้ำเป็นพิเศษ
ทำให้กิจกรรมดำน้ำบนเกาะเตา
กลายเป็นกิจกรรมที่กำลังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
มาเรียนดำน้ำเป็นส่วนมากเลยนะครับ
เป็น snorkeling ก็น้อยรองลงมาก็คือ snorkeling
เพราะว่าบางคนก็ไม่ไม่กล้าว่ายน้ำไม่เป็นก็ไม่กล้านะครับ
เพราะว่าบางคนก็ติดต่อมาก่อนล่วงหน้า
ว่า search มาทางด้านซ้ายมามาทางได้ช็อป

เพราะว่าเกาะเต่ามัน บูมเรื่องเรื่องเกี่ยวกับดำน้ำอยู่แล้ว
เพราะส่วนมากเขาเน้นมาเรื่องดำน้ำส่วนมาก
โดยทางคุณครูสอนดำน้ำบอกว่า
ขณะนี้การฝึกสอนดำน้ำบนเกาะเต่า
กลายเป็นเทรนด์หรือกีฬายอดนิยมกันไปแล้ว
และยังได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก

มีให้นักท่องเที่ยวได้เลือกหลายสูตรการสอน
ซึ่งก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละบุคคลด้วย
ว่าควรจะเรียนดำน้ำแบบไหนให้เหมาะสมตามคำแนะนำของคุณครูนั่นเองค่ะ

ผู้เรียนควรฝึกปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัด
เพื่อป้องกันการเกิดอันตรายต่อผู้เรียน
นอกจากนี้เกาะเต่ายังได้รับขนานนามว่า
เป็นแหล่งดำน้ำที่นักดำน้ำทั่วโลก

จนติดอันดับหนึ่งในห้าของเกาะน่าเที่ยวของโลกเลยทีเดียวล่ะค่ะ
ทำให้ผู้ประกอบการธุรกิจดำน้ำ
ต่างเข้าไปเปิดโรงเรียนสอนดำน้ำกันมากขึ้นทุกปี
ปัจจุบันมีมากกว่า สี่สิบ บริษัท
แถมมีครูสอนดำน้ำระดับโลกมารวมอยู่ที่นี่ด้วย
ส่งผลให้โรงเรียนสอนดำน้ำบนเกาะเต่าส่วนใหญ่
ได้รับการการันตีให้เป็นสถาบันสอนดำน้ำ
ที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลก
เรียกได้ว่าใครได้มาเรียนดำน้ำที่นี่
ต้องได้ทั้งความรู้และทักษะการดำน้ำ

เกาะเต่ายังติดอันดับหนึ่งของทวีปเอเชีย
ในการสร้างนักดำน้ำที่มีคุณภาพมากที่สุดด้วย
สำหรับจุดดำน้ำที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบ
คือบริเวณเกาะฉลามและบริเวณกองหินชุมพร

มักจะพบเห็นฉลามวานได้บ่อยครั้ง
แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลใต้
เรียกได้ว่าเป็นอันซีนของเกาะเต่า
จังหวัดสุราธานีเลยก็ว่าได้ค่ะ